คุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมีชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
อ้างตัวเป็นตำรวจขับรถมาปาดหน้าสาวอายุสิบหก
พยายามจะขอตรวจค้นตัวนะคะบอกว่าจะตรวจค้นยาเสพติดค่ะ
ก่อนจะลากขึ้นรถนะคะพาไปข่มขืน
ในโกดังร้างกลางวันแสกเลย

พบว่าเคยมีเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะคะ
เหตุการณ์อุกอาจนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาวานนี้
ผู้ปกครองก็พานางสาวหวานเป็นนามสมมุติเป็นหญิงสาวอายุสิบหกปี
เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.สตึก
ว่าถูกคนร้ายเป็นชายอายุประมาณห้าสิบปี
ผิวดำแดงตัดผมเกลียนสูงเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
บังคับพาไปข่มขืนภายในโกดังร้างแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายสตึกแคนดงในพื้นที่ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
นางสาวหวานเนี่ยเล่าว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
กลับจากไปร่วมงานแข่งเรือยาวประเพณีของอำเภอสตึก
มีคนร้ายขับเก๋งโตโยต้าไม่ทราบรุ่นสีน้ำเงินเข้ม
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ขับมาปาดหน้าบังคับให้จอดรถข้างทาง
แล้วชายคนนี้ก็เข้ามาขอดูใบขับขี่บอกว่าทำไมไม่สวมหมวกกันน็อก

จากนั้นบังคับให้เธอเนี่ยค่ะขึ้นไปนั่งในรถเก๋ง
เพื่อจะพาไปโรงพักแล้วก็ไปจอดรถไว้ข้างทาง
ต่อมายังอ้างอีกด้วยนะว่ามีสายลับรายงานว่าเธอเป็นผู้ค้ายาเสพติด
ได้ยินแบบนี้เธอบอกว่าตกใจมากค่ะ
เพราะว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย
คนร้ายก็ตรวจค้นตามร่างกายของเธอในลักษณะลวนลามด้วย
แล้วก็พาไปที่โกดังร้างก่อนบังคับข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
พร้อมกับพาเธอมาส่งจุดเดิมแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะคะ
หลังเข้าแจ้งความตำรวจก็สอบปากคำแล้วก็พาผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุ
ตอนนี้มีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายค่ะ โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ เพื่อตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ทราบว่ามีคนร้ายเนี่ยเคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ